เพลง

มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคน

โอ้โหสุดยอดสุดยอด

เรื่องของมาตรการรัฐต่างที่ออกมา
เราก็ประชาสัมพันธ์บอกคุณผู้ชมตลอดอยู่แล้ว
ต้องเป็นข่าวแรกเลยเพราะเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมต้องรู้

วันนี้เป็นสิทธิ์ของคนที่มีลูกแล้วมีบุตรแล้ว

เฉพาะยิ่งใครที่ไปลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเอาไว้แล้ว
เตรียมรับเงินเพิ่มเติมจากทางภาครัฐครับ

ปกครองนะครับเตรียมที่จะรับเงินอุดหนุน
การมีบุตรเดือนละหกร้อยบาท
ผมย้ำตรงนี้เดือนละหกร้อยบาทนะครับ
งวดแรกนะครับก็คือได้เลยครับภายในวันที่สิบพฤศจิกายนนี้ครับ
โดยเงินอุดหนุนจะจ่ายทุกวันที่สิบของทุกเดือน
ซึ่งหากวันที่สิบของเดือนไหนมันตรงกับวันหยุดราชการ

อ๋อโดยผู้ปกครองนะคะคนไหนที่เอ๊ะอยากจะตรวจสอบว่า
จะได้รับเยียวยานี้หรือเปล่า
สามารถตรวจสอบสถานะของผู้ลงทะเบียนได้ด้วยตัวเองนะคะ

ระบบตรวจสอบสถานะสิทธิ์
โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด

แค่พิมพ์คำว่าระบบตรวจสอบสถานะสิทธิ

รวมถึงเบอร์ต่างมีหลายเบอร์เลย

สายด่วนก็มีอันนี้จำง่ายที่สุดเลย
สายด่วนศูนย์ช่วยเหลือสังคมกระทรวงพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หนึ่งพันสามร้อยอะค่ะ
เบอร์นี้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับโครงการดีของเรากับทางไทยรัฐทีวี
ใครนะครับที่ชื่นชอบที่จะเล่าข่าวเล่าเรื่อง
เข้ามาเลยครับกับโครงการดีของเรากับไทยรัฐตามล่าหาคอเล่านะครับ
กันตรงนี้นะครับตอนนี้สมัครได้แล้วนะ
ไปจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนครับ
แล้วยังไงล่ะทำยังไงถึงจะสมัครได้ต้องอายุยี่สิบปีขึ้นไปนะคะ
ไม่จำกัดเพศไม่จำเป็นจะต้องมีประสบการณ์
ส่งประวัติและวิดีโอเล่าข่าวของคุณความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีค่ะ
หลังจากนั้นส่งลิงก์มาค่ะส่งลิงก์มาที่อีเมล
กันตรงนี้นะครับไทยรัฐกำลังตามล่าหาคอเล่าอยู่นะ
ค่ะคนเล่าตัวจริงอาจเป็นคุณคุณคุณคุณ
โหแอคโคนี่สุดยอดจริง
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะแสดงตัวตนคุณออกมา
ทำให้มันเป็นอาชีพให้ได้สมัครมาทางไทยรัฐรอคุณอยู่ค่ะ ครับผม
ส่วนเรื่องนี้ต้องดูกันหน่อยนะครับดูอย่างเดียวไม่พอ
ขอให้ฟังเสียงด้วยครับ ยังไงคะ
โอ้โห
แล้วกรี๊ดแล้วสรุปว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่

ในคู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัด สะบัด ข่าว

เดี๋ยวสุพัสราเป็นอะไร

เอ้าอยู่ก็ร้องมาแบบนี้
ก็ก็ทิ้งเบรกเมื่อกี้ก็เสียง
ร้องไง โอ้โหอย่างนี้อย่างนี้เสียงร้องแบบนี้เหมือนกันเลยครับคุณสุภัสราครับ
กับข่าวข่าวนี้เรียกได้ว่าหมอปลาต้องลงพื้นที่

ค่ะ แน่เลยเป็นไงไหม แต่ว่าฟังดูเป็นความทุกข์ทรมานนะคุณนะ นั่นน่ะสิอยู่ๆกรี๊ดออกมาแบบนี้เลยครับ
เมื่อวานนี้ครับประมาณสักหกโมงเย็นฮะหมอปลาครับไปหานางเตยอายุหกสิบสามปี
ซึ่งเป็นชาวตำบลเทนมีอำเภอเมืองสุรินทร์หลังจากที่นายจิตบุญธรรมสามีนะครับ
ขอให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยหน่อยนางเตยครับมีอาการเหมือนถูกผีเข้า
เหมือนมีผีปอบอยู่ในตัวควบคุมตัวเองไม่ได้แถมมีอาการปวดเมื่อยตัวค่ะ
รู้สึกทรมานบางครั้งชอบเคี้ยวปากตัวเอง คุณนึกภาพออกไหมเคี้ยวปากตัวเอง
แบบว่าจับจับจับจับอยู่อย่างนั้น อ๋อ ทีนี้หมอปลาก็เลยให้นางเตยเนี่ย
ยื่นมือมาจับมือหมอปลาจับมือกันดูหน่อยสิอยากจะดูปฏิกิริยาในช่วงนี้
ปรากฏว่านางเตยกรีดร้องค่ะจนหมอปลาต้องบอกให้เอามือออกจากกัน
โอ้โหนี่ไม่ได้กรีดร้องดีใจเจอหมอปลาคนดังนะ
ไม่ไม่ ไม่ ใช่ แต่ มีอาการแปลกๆอะครับ แล้วอย่างนี้พอเริ่มจะได้สติบ้างนะ
นางเตยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยไปพบกับแพทย์ ไปหาหมอปกติมาแล้วนี่แหละ
แล้วก็ให้หมอดูว่ามีอาการยังไงมีอาการทางจิตเวทหรือเปล่า
อย่างนี้นางเตยบอกว่าก็ได้ยามาทานนะแต่ทานไปแล้วมันก็ไม่หาย
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยไปพึ่งทางศัยศาสตร์
วิทยาศาสตร์แล้วมันไม่ได้ผลเธอว่าอย่างนั้นนะไปหาทั้งหมอดู
หมอทรงเกจิวัดดังต่างก็ไม่หายแถมหมดเงินไปเป็นแสนนะครับคุณสุพัสรา
หมดไปเป็นแสนหาหมอในโรงพยาบาลก็ไม่หายหมอทรงก็ไม่หาย
ไปถามนางเตยนางเตยลองคาดการณ์สิว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง
เธอก็บอกว่า เป็นเพราะพ่อหรือเปล่าพ่อเคยเป็นสับปะเรอเผาศพคนตายท้องกลม
แล้วก็เอาน้ำมันมาทำน้ำมันพรายใส่ตลับไว้เธอเคยเอาน้ำมันพรายมาเก็บไว้
มีความเชื่อเกี่ยวกับเมตตามหานิยมและเอาไปฝังดินอยู่ตรงที่บ้านด้วยนะ
ขุดหลุมแล้วก็ถ่ายหนักทับตลับน้ำมันพรายไปเลย อ่านั่นเรื่องความเชื่อนะ
ตั้งแต่นั้นมาโอ้โหเธอบอกมีเรื่องตลอดยังไงและชาวบ้านก็เห็นว่าเธอเป็นปอบด้วย
เพราะว่าเห็นแสงไฟประหลาดปุ๊บปุ๊บสีเขียวลอยไปลอยมาแถวบ้านเธอ
ชาวบ้านก็เลยบอกนางเตยเป็นปอบหรือเปล่ามาว่าเธอแบบนี้ค่ะ
เอางี้ละกันหมอปลาครับบอกว่านางเตยเนี่ยไม่ได้ป่วยหรือว่าถูกผีปอบเข้าหรอก
แต่ที่เป็นแบบนี้เพราะเครียดที่ถูกหมอดูร่างทรงเนี่ยหลอกหลอกเงินรักษาตัวเองนั่นแหละ
หมดไปเป็นแสนแล้วเหตุที่กรีดร้องน่าจะเป็นเรื่องที่ฝังใจของตัวเธอเองในอดีตมากกว่า

ทีนี้ในจิตในจิตนี่เป็นสามีค่ะให้ข้อมูลกับหมอปลาเพิ่ม
บอกว่าหมอปลาหลังบ้านมีสารพระภูมิด้วยนะมีอยู่สองสารด้วยกัน
สร้างตามคำแนะนำของร่างทรงที่ก่อนหน้านี้ไปหาจะไปรักษานางเตย
แต่สร้างแล้วก็ไม่หายนะหมอ หมอปลาก็เลยบอกว่าถูกหลอก
ถ้าไม่เชื่อนะไปพังเลยสารพระภูมิ
โอ้มาแล้วพังศาลตามสไตล์หมอปลา
แต่ทีนี้หมอปลาไม่ได้ทำเองในจิตเป็นคนทำ

คว้าขอนไปเลยค่ะทุบพังเลย
โอ้นี่ตัวตัวคุณสามีทุบเองเลยนะ

ใช่ไหมแต่ครั้งนี้เจ้าของเขาทุบเองเลย

นางเตยตัวเมียน่ะเป็นยังไงบ้างล่ะ

นางเตยก็บอกนายจิตผู้เป็นสามีว่า
เอาไปทำลายทิ้งเลยเพื่อที่ได้
สิ่งที่ไม่ดีออกไปไกลส่วนหมอปลาก็บอกกับนายจิต
คนที่เป็นสามีน่ะบอกว่านี่นายจิตเดี๋ยวจะพานางเตยภรรเมียเนี่ยนะ
ภรรยา ภรรยานี่แหละไปอยู่ที่บ้านหมอปลาที่จังหวัดเพชรบุรี
เพื่อเอาไปรักษาอาการป่วยโดยสัญญาว่าขอเวลาหนึ่งเดือน
เดี๋ยวนางเตยจะหายเป็นปกติครับ

ขึ้น สิบเอ็ด โมงค่ะ เมื่อวานนี้ตำรวจจราจรสนบางกอกน้อยรับแจ้งเหตุ รถสีแดงคันนี้ไปขับชน
แต่นอกจากจะไม่ลงแล้ว
เร่งเครื่องหนีไปเลยค่ะต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ

และหลังจากนั้นไปเฉียวชนรถชาวบ้านอีกประมาณตั้งเจ็ดคัน
ตัดสินใจเลยใช้ปืนยิง

คนขับสรุปสุดท้ายก็ต้องยอมลงมาจากรถแล้วค่ะ
แต่ทีนี้เขามีอาการชักกระตุกค่ะ

โอ้โหก็ต้องประสานรถกู้ชีพ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริราชเอาแบบด่วนจีเลยค่ะ

เพื่อให้ยืนยันชัดเจนว่าสรุปมันเป็นยังไงกันแน่
ทางตำรวจครับเผยว่าคนขับรถสีแดงคันนี้
มีโรคประจำตัวก็คือโรคลมชัก
ไม่ได้มีเจตนาจะขับขี่หลบหนีหรอกครับ
ส่วนรถที่เสียหายตอนนี้ได้ประสานให้ประกันภัยเนี่ย
ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อย

แล้วบอกไว้ก่อนว่าเหตุการณ์ที่เห็นอยู่เมื่อกี้
ไม่ใช่เป็นการสกัดจับยาบ้าหรือว่าเมาแล้วขับ
ตามที่ชาวเน็ตเขาวิภาควิจารณ์ไปก่อนหน้านี้นะ
เพราะแถวนั้นมันมีคนเยอะแต่ละคนก็มีโทรศัพท์มือถือ
ถ่ายแล้วก็ลงโลกโซเชียลมีเดียก็บอกว่าจับยาบ้าเอาไม่ใช่นะขณะที่นายโสพลยงประยุทธ์ชัยหรือแบงค์แบงค์เนี่ยเป็นผู้เสียหายคนที่
พาแม่ไปโรงพยาบาลไม่ติดไฟตามปกตินี่แหละแล้วก็ถูกชนท้ายอย่างแรงเขาบอกแรงขนาดไหนหัวเขาเหวี่ยงเลย
ช่วงเวลานั้นมึนหัวส่วนแม่หัวแตกด้วยค่ะ
ครับหลังจากเกิดเหตุนะครับนายโสพลก็ไปถามคนก่อเหตุว่า
มาชนรถแล้วเนี่ยชนอย่างนี้ลงมาคุยกันไหม
ในเมื่ออุบัติเหตุมันเกิดขึ้นก็คุยดีนะ
แต่ตัวคนขับรถที่อยู่ด้านในเขาไม่ตอบอะไร
บอกไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวแล้วมาเจอกันที่โรงพักอีกที
โดยไม่มีคำขอโทษจากคู่กรณีเลย
นั่นคือสิ่งที่ผู้เสียหายเขาบอกเรามาแบบนี้นะครับ
เอาอย่างนี้ละกันหลายคนอยากรู้ว่าเอาคนขับเป็นยังไงบ้าง
คนขับนะครับเขาบอกว่าไม่รู้ตัว
รู้ตัวอีกทีก็คือเห็นตำรวจ
แล้วก็คนมาล้อมเต็มรถไปหมดแล้ว
ตัวเขาเลยตกใจก็เลยตั้งใจจะขับขับหนีออกมาก่อน

แต่ตอนนี้ก็มีทางประกันมาแล้วตำรวจก็เข้ามาจัดการแล้วนะ
ค่ะแต่เขาก็ยืนยันว่าเขาเป็นโรคลมชักใช่ไหมคะ
แล้วลมชักเนี่ยเป็นหนึ่งในโรคที่เขาห้ามขับรถค่ะคุณค่ะ
มันจะเกิดอาการ ช่วยกันสอดส่องดูแลนะ
มันจะเกิดอาการชนแบบไม่รู้ตัวแบบนี้ขึ้นมาได้นะคะ
เอาดูข่าวต่อไปน่ากลัวเหมือนกันนะ

เมียทำงานอยู่ที่ร้านขายส่งสินค้า
เห็นว่ารักเมียมากมาตามหาเมีย
ตอนแรกผมเป็นเหมือนเหตุแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวเป็นหนังแอคชั่น

เอาอยากดูหรือยัง ดูเลยค่ะ

จะเอาขวานเนี่ยจามหัวเลี้ยงตัวเลย ลักษณะแบบนั้นเมียตกใจสิครับ

ต่อมาเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาระงับเหตุระงับเหตุก็คือการเกลี้ยกล่อมเนี่ย
ช่วงนี้ก็คือกล่อมพยายามคุยกันสอบถามต้นสายปลายเหตุมันเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยต้องการมาเคลียร์ปัญหาที่นี่มาที่ทำงานเลย
สักพักมีช่วงที่เขายืนคุยกันด้วยนะคือตำรวจก็พยายามจะให้เจรจาพูดคุย

คือนายสถาพรเนี่ยมีช่วงที่แบบอารมณ์เนี่ยสงบลงบ้างแล้ว
ประมาณนั้น น้องน้องฟังเพฟังพี่ฟังพี่แรงแรงแรงกันก่อนแรงกันก่อน

เออพี่บ้าก่อนแรงก่อนแต่สุดท้ายนี่พอเมียเมียเดินไปแล้วทำยังไง
คุกเข่าขอร้องร้องไห้เอออยากจะหาเมียกลัวเมียทิ้ง
นี่แหละเป็นช่วงนี้ที่เจ้าหน้าที่พยายามจะล็อกตัวเอาขึ้นรถไปโรงพัก

พอถึงโรงพักค่ะต้องแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะ

อย่างแรกเลยเกี่ยวกับขวานก่อนเลยค่ะ

พกพาอาวุธไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควร
รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ไม่เสียภาษี

เขายอมรับว่าเขาเสพมาสองวันแล้ว

คือเขาบอกคุณตำรวจเลยนะโอ้ไม่ต้องไม่ต้องเลย
ตรวจปัสสาวะไม่ต้องไม่ต้องเลย

เนี่ยครับสุดท้ายมันก็เกิดจากเรื่องของยาเสพติดอะเนาะ

ติดตามเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าวเด็ก โอ้โห

นี่อาจจะเป็นครั้งแรกของช่วงสะบัดข่าวเด็กที่มีความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้อง
เขาเป็นลักษณะของภาพถ่ายค่ะ
ภาพถ่ายกุมารทองกินน้ำแดงค่ะ

นอนนอนอยากกินน้ำแดงเหรอลูก

แต่ตรงนั้นเขาวางเอาไว้นะให้ท่านเจ้าที่เจ้าทางสารพระภูมิ
ก็ไม่รู้ได้กินเข้าไปหลายอึกแล้วนะลูกเอ้ย

เป็นห่วงนะไม่ใช่เรื่องของความเชื่ออย่างเดียวนะ
เรื่องของความสะอาดด้วยนะ
โอ้ยเขาก็ทิ้งไว้ในบางทีหลายวันนะ ฝุ่นฝันลงไปหมดแล้วโอ้ย ใช่ไหมเรา แล้ว
แล้วถ้าทิ้งไว้หลายวันยังไงมันไม่ซ่าแล้วมันไม่ชื่นใจแล้ว
เอายังไงต้องบอกเด็กเขานะเด็กเขาไม่รู้
เน้นเรื่องของความสะอาดเป็นหลักละกัน นะคะ ครับ เรื่องนี้คุณพ่อคุณแม่โปรดดูเอาไว้นะครับ
เป็นอุทาหรณ์ฮะเวลาจอดรถแล้วลงไปทำธุระข้างนอกเนี่ยสักแป๊บหนึ่งโอ้โหแล้วปล่อยลูกไว้อยู่คนเดียวเนี่ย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
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มันเผ็ดหน่อยตอนเด็กเนี่ยเขาบอกว่าถ้า
กินเผ็ดได้แสดงว่าโตแล้วและแข็งแรงมากไปดู
น้องค่ะ โห กินมาม่าเผ็ด โอ้ยไอ้หนูได้ลองดูแล้วเป็นไงแล้ว
กินเข้าไปคำแรกคำแรกยังคำแรกยัง

อุ้ยนี่ลูกเอ้ย เผ็ด
นี่ไงเด็กอยากเป็นผู้ใหญ่นะเอาจริง
เวลาเห็นผู้ใหญ่ทานอะไรแล้วรู้สึกว่าเอออยากจะทานตามเผื่อจะได้เป็นผู้ใหญ่อย่างเขาอะไรอย่างนี้
จินตนาการของเด็กไงได้ลองดูแล้วรู้เรื่องเลย

แต่ว่าครั้งที่สองที่สามเดี๋ยวก็จะฉีดอีกนะลูกนะ
แหละครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ไปดูกันหน่อย
เกี่ยวกับตัวคุณสามีใจกล้าและ แตงกวาเจ้าปัญหา
ยังไงคะ ดูสิกำลังจะไปหยิบแล้ว
แตงกวาเจ้า ปัญหา มี ปัญหา อะไร หนูกินอันนั้นไม่ เป็นนี่ไง
ช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
เป็นเรื่องราววุ่นในครอบครัวนี้

เห็นลูกอยากจะกินผักเอ้า
ลูกเลยเข้าไปในตู้เย็นไปดูผัก
ได้แตงกวามาหนึ่งอันพ่อบอกยาย

แตงกวานั้นพ่อจะเอาไปเพาะพันธุ์

กินด้วยหิว มีผักแค่เนี้ย
นี่ไงมีผักตรงนี้อยู่เยอะแยะเลย
มีแตงกวาของโปรด

เอาไว้เพาะพันธุ์

ห้าร้อยสองใบ โอ้โห
โอ้ยมีหน้าแหละห่วงนักห่วงหนาวคุณพ่อค่ะ

การซ่อนเงินนี่นะผู้หญิงนี่เก่ง

เราเป็นพวกหาเงินเก่ง

บอกทริคนิดนึงสิทริคนิดนึง ไม่มี

คุณผู้ชมครับขอบคุณจริงนะครับที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการรวมไปถึงข้อความไลน์ที่ส่งกันมาด้วย

ด้วยภาพการทรงตัวขั้นเทพของวัยรุ่น

รายการต่อไปติดตามกันด้วยข่าวเย็นไทยรัฐ